คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะชื่อน้องน้ำอะไรดีนะคะ
เป็นอีกหนึ่งเวทีค่ะที่ก็สร้างความถูกอกถูกใจให้กับชาวเน็ตนะคะ
คลิปสาวประเภทสองร่างอวบเขาแนะนำตัว
แต่ว่าคือปกติในนางงามเขาจะมีวิธีแบบ
ไปดูลีลาของเธอคนนี้ว่าจะเป็นยังไงคะ
ต้องขออนุญาตดูดเสียงไปค่ะ
แต่ก็ดูจากปากแล้วก็น่าจะเดา

ผมใหญ่ คนจะงามงามน้ำใจใช่ฉีดหน้า
แต่นี่ผมใหญ่กว่าช่อดอกไม้ข้างหน้าอีกนะ

จากน้องน้ำตาลเป็นน้องน้ำหนักเยอะ

สาวประเภทสองร่างอวบสวมชุดไทยสีฟ้าทรงผมตีกระบังสูง

ว่างด้วยค่ะ กว้างด้วย ใช่นึกว่าเหมือนแบบทรงผมซังกุง พร้อมรับงง
แต่ว่าอันนี้แบบถึงคอและบ่าแล้ว
วางมงมงก็จมนะคะ เออจริงนะคะ
ออกมาพูดแนะนำนี่โปรยให้ตัวเองด้วยซะหน่อยนะคะ
ชอบจังเลยอะ ลีลาการไหว้ก็งดงาม
รู้สึกว่าต้องไหว้เบาๆนิดนึงเพราะว่าผมอาจจะ ร่วงออกมา

ผู้ร่วมประกวดคนอื่นเขาก็ปกติ
แบบว่าไม่ได้ไซส์ไม่ใช่แบบ plus size plus plus size อะไรอย่างงี้นะ
อันนี้คือโดดเด่นทันตานะคะ
เธอก็แนะนำตัวเองสโลแกนฮาแบบนี้แหละค่ะ
อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
ก็ชาวเน็ตก็ขำกันใหญ่นะคะแชร์ไปเยอะ
ตอนนี้เนี่ยยอดชม หนึ่ง ล้านครั้งแชร์ไปกว่า สองหมื่นหกพัน ครั้งแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่

กระเทยอ้วนคือสมบัติของคนไทยทั้งแผ่นดิน

จังหวะดี มีการ โปรยให้ตัวเอง เออ
ไม่ต้องมีไปฟู้ชูเตอร์จากอีเวนต์แต่อย่างใด
ดูเวลายืนรวมกับคนอื่นสิคะคุณ

ชอบอะ เรามีความภาคภูมิใจใน

ใส่ชุดสวมศีรษะไม่ได้เลยนะคะ
ต้องขึ้นข้างล่างอย่างเดียว ได้ตำแหน่งไหมจ๊ะน้องเฟื่อง
ตำแหน่งไหมเหรอคะได้สองรางวัลค่ะเวทีนี้

รางวัลสวยลืมตาย แล้วก็รางวัลอิ่มหมูพีมัน
ภาพรางวัลสวยลืมตายอะ เออแต่เขาเลิศจริงนะคะ
ก็ได้รับถ้วยรางวัลสายสะพายป้ายประกาศคุณ
จริง ๆ แล้วเนี่ยให้ทายว่าเธอคนนี้อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่อะยังน้อยเหรอ ใช่
เธอชื่อว่าตีนะคะหรือว่านายนัทธวุฒิประเสริฐรัตนชัย
อายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง แต่แต่งใหญ่มากนะคะ
แต่งได้เต็มจริงดูมีภูมิฐานนะคะ
เป็นชาวจังหวัดสกลนครค่ะตอนนี้อยู่ชั้นปีที่สอง
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนครค่ะ
โดยตีเนี่ยเล่าว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดรับ
สมัครสาวงามประเภทสองทั่วประเทศ เป็นเวทีการกุศล
โดยผู้ที่ได้รับรางวัลจะถูกหักเงินรางวัลครึ่งหนึ่ง
เพื่อนำรายได้ไปทำบุญให้กับวัดบ้านทุ่งมนต์ตำบล
ดอนนางหงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
แต่เข้าประกวดเนี่ยก็เหมือนได้ทำบุญได้ความสนุกสนาน
เธอเนี่ยเป็นคนไม่สวยแต่มีใจรักนะคะ
อย่างที่บอกก็สองรางวัลย้ำชื่อรางวัลอีกที
รางวัลสวยลืมตาย แล้วก็รางวัลอิ่มหมูพีมันค่ะ

สวยมักนกตลกมักได้จริง

หรือไม่สวยมักนกตลกนกยิ่งกว่า

มันมันมีความสุขอะมีรอยยิ้มตลอด
เขาว่ากันว่าคนตลกคือคนฉลาดนะ

เรื่องเรื่องเดียวกันคนเล่าต่างคนกัน
คนหนึ่งเล่าขำอีกคนนึงเล่าไม่เห็นจะขำเลย

จริงนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกความตลกนะคะ
แล้วก็จงภูมิใจ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นสมบัติ
สมบัติของชาติ ของชาติทั้งแผ่นดิน

กระเทยอ้วนคือสมบัติของแผ่นดินค่ะ

ชอบความ เออใช่นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ

ก็น่าจะแจ้งเกิดได้ไม่ยากนะคะ